ดูบรรยากาศของน้องนักเรียนชั้นประถมศึกษา
เขาร่วมกันสืบสารวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านค่ะ
อันนี้คือการฝึกเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลย
มากันที่โรงเรียนบ้านบางด้วนนะคะ
อยู่ที่ตำบลบางด้วนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตรังเขตหนึ่งนะคะ
เขามีการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น
แล้วก็มีการโชว์การรำมโนราแบบนี้

นี่คือน้องระดับชั้นปห้านะคะ
ได้รับการฝึกฝนฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีอย่างชำนาญ
แล้วก็ต้องอะไรรู้ไหมไม่ใช่ลำได้อย่างเดียวนะ
โนราต้องอะไร ร้องค่ะ ต้องอะไร โอ้ต้องร้องได้ด้วย
โนราครบเครื่องจริงต้องร้องได้ด้วยนะคะ
ก็ต้องร้องบทกรอนโนรากันสดเลยนะคะ
โครงการนี้นะคะก้าวเข้าสู่ปีที่แปดแล้วค่ะ
แล้วก็กลายเป็นที่รู้จักในวงสังคมคนตรังอย่างกว้างขวางด้วย
รวมถึงเป็นการปลูกฝังเด็กและเยาวชนระดับประถมศึกษา
ให้มีทักษะในการรำมโนราเนอะ
ซึ่งมันก็เป็นศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านทางภาคใต้ด้วยนะคะ
ทางโรงเรียนค่ะเขาจะมีการคัดเลือกนักเรียน

อันนี้คือต้องร้องร้องด้วยรำด้วยเห็นไหม

ก็จะมีพิธีการผูกขอไม้ขอมือรับตัวเป็นสิทธิ์
แล้วก็เริ่มทำการฝึกฝนตามลำดับต่อไป
เพลงโนราเนี่ยที่พอจะคุ้นหูก็พอจะนึกออกอยู่นะ

อะเดี๋ยวพี่ก็ลืมพี่ก็ลืมโนลา
อันนี้ละโนรา มโนรารุ่นใหม่
เออคุณก็รู้แต่อะไรโนราโนบานี่แหละ
เอาว่ากันมาเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมศิลปะอันงดงาม